สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับ
ไทยรัฐทีวีกีฬาดีทีวีมหาชนช่อง สามสิบสอง ร่วมกับบริษัทเกียรติกิรินโปรโมชั่น
นำเสนอความมันระเบิดศึกกำปั้นสถานโลกบ้านรติรัตน์ครั้งที่สองครับ
เราถ่ายทอดสดกันมาจากโครงการบ้านรัติรัตน์บ้านกล้วยไซน้อย
อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เต็มอิ่มเลยครับสองชั่วโมงตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปดนาฬิกานะครับ
คู่เอกนำรายการของวันนี้นี่พลาดไม่ได้สำคัญอย่างมากเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นการขึ้นป้องกันแชมป์ครั้งแรกของนักชกดาวรุ่งผีพุ่งใต้

จะเจอกับผู้ท้าชิงจากฟิลิปปินส
ต้องบอกว่าเป็นนักชกที่อันตรายคนหนึ่งเลยนะครับ
ฟิลิปปินส์รายนี้ฟอร์มล่าสุดเพิ่งชนะนกคู่ชกมาด้วยอ้าว
เดี๋ยวก็ช่วยกันให้กำลังใจดาวเหนือด้วยนะครับ
วันนี้ถ้าชนะได้โอกาสที่จะเข้าสู่เส้นทางการเขย่าบัลลังก์โลก
ในปีหน้านี้เป็นไปได้สูงเลยนะครับ
แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับ
ตอนนี้คู่แรกของการถ่ายทอดสดอยู่บนเวทีพร้อมแล้วนะครับ
เป็นการชกเพื่อมุ่งสู่บัลลังก์โลกรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวท

แนะนำไปที่นักชกมุมแดงครับ

รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทไม้เรือไวกิ้งครับ

นักชกจากประเทศอินโดนีเซีย
อาฟีซอฟแทมโบเรซี่
ไม้เรือไวกิ้งนี่ลูกหนึ่งภรรยาหนึ่งแล้วนะครับ
วันนี้ชัยชนะเพื่อครอบครัวและก็ประเทศชาติครับ

กับศึกกำปั้นสถานโลก วันนี้มีผมพิเชษฐ์เรือนอินนะครับแล้วก็คุณสันชัยผลชีวินร่วมกันบรรยายนะครับ
ไปชมการชกของไม้เลยนะครับ ไม้เรือไวกิ้งครับ
เจอนักโชคอีเหนา มา ดูลีลาของไม้ครับ
เริ่มขึ้นมาในยกแรก ขึ้นมาครับเปิดฉากเข้าใส่ทันทีนะครับ
ไม้สามสิบสองปีเท่ากันนะครับ ไม้เป็นชาวอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
ครั้งครับชนะ สี่สิบสอง แพ้ สิบ เสมอหนึ่ง
ฉายาว่ากำปั้นแรงงานนะครับ ส่วนเทมโบเรซี่ครับ

ไม้เดินอย่างดุดันตามสไตล์ของเขาครับ
ลีลานี่ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับไม้
พยายามจะตัดเวทีให้แคบลงนะครับ
ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผลปรากฏว่าไม้นั้นเป็นฝ่ายแพ้คะแนน
แต่ว่าก็ถือว่าหักปากกาเซียนทีเดียวนะครับ
เพราะว่าไม้นั้นแฟนๆก็คาดว่าจะเป็นฝ่ายแพ้น็อก
แต่ออมไมก็สามารถจะยืนหยัดสู้ได้อย่างสนุกเลยนะครับ
นี่เป็นการชกที่ หมู่บ้านรุ่งการนะครับ
เมื่อ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่เป็นการชกเป็นครั้งแรกของไม้นะครับ
แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงบ้านรุ่งการเจ็ด
จนมาถึงในครั้งนี้นะครับไปต่อเนื่องเป็นครั้งที่
ห้า เทมโปเรซี่ โยกหลบหมัดของไม่ได้ครับ
เอาละครับไม้อัปคัตโอ้โหดูครับเหวี่ยงเลย
มามีหมัดเกลี้ยงนะครับ overhead ที่อันตรายครับ
เทมเบอร์ซี่ ไหลเบียดเข้าไป
ผ่านแชมป์โลกมาแล้วหลายรายนะครับไม้
เจอทั้งโทโมกิคาเมดะไดกิคาเมดะ
เป้าหมายใหม่ก็อยู่ที่นักมวยญี่ปุ่นครับ

ส่วนเทมโบเรซี่เองนะครับก็ถือว่า

ก็ถือว่ามีประสบการณ์พอสมควรแล้วครับ
แม่ดูการออกหมัดของเดโมเรซี่ครับ
ทั้งซ้ายขวาเกลี้ยงตลอด

จังหวะการแลกหมัดของเทมเพอร์ซี่ไมค์ครับ
ถือว่ายกแรกก็ผ่านไปอย่างสนุกครับ

ของไม้เรือไวกิ้ง

เดินเบียดตั้งแต่ยกแรก

ก็พยายามจะออกข้างๆนะครับ

เนี่ยพยายามจะปิดทางหนีของ
ทัมโบริซี่ สู้พลางถอยพลางครับนักชกจากอินโดนีเซีย
ดูไหมนะครับตัดเวทีแคบแล้วก็ กันทางหนีครับ
เบอร์ซี่ก็มีโยกหลบ หมายเบียดมาต่อบี้ติดเลยนะครับ

ซี่ เครื่องแต่ละหมัดนี่โอ้โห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
ครับ โยกเข้าไป ลดการลงเลยนะครับไม้
มั่นใจมากครับ ไม่ต้องการ ดึงเบาๆหมัดหน้าก็มีครับไม้

เทมบลิซี่พยายามจะเอียงข้างให้นะครับ ถือว่าเป็นการลดเป้าแล้วครับ
แต่ไม้นั้นขยับเดินเบียดนะครับเจอกับฮุกซ้าย
เทมโบเรซี่ แหวไม้เริ่มเปิดเกมบุกมากขึ้นเลยครับ
แต่ว่ายังไล่ไม่จนครับแต่บูเรซี่ครับหนีเร็วครับ
ไปดึงจังหวะ อายุ สามสิบสอง ปีก็ถือว่าเท่ากันครับ

เทเบอร์ซี่แม่รู้สึกว่าฟันยางเริ่มใหญ่แล้วครับ
อากาศนี้ค่อนข้างจะ ร้อนทีเดียวครับ ร้อน
แม้ว่าจะเป็นช่วงสี่โมงเย็นแล้วนะฮะแต่ว่า

เอาละครับปลายยกไม้เร่งหรือเปล่า
ไหม มาซ้ายหลุดไป
โอ้โหเบอร์ซี่ โตกลับมา
มาได้สาวไปสามหมัดหมดยกครับ
หมดยกตบมืออีก กับปั้น
ชมภาพชมภาพช้านะครับ
จังหวะลุกไล่ของไม้ เชมเปอร์ซี่ก็
พอจะหนีก็โดนตัดพื้นเวทีเบียดเข้าไปครับไม้

ขอขอบคุณดรประวิทย์โรจนเพียรสถิตนะครับ
ประธานบริษัทปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง
และเจ้าสัวไวกิ้งนะครับคุณปิยะรจนเพียรสถิต
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้งใช้น้อยงามทนผลดก
ประวิทย์กรุ๊ป สนับสนุนเกษตรกรไทยครับ

ของมวยคู่แรกศึกกำปั้นสถานโลกบ้านรัตรัตน์ครั้งที่สองนะครับ

โครงการหมู่บ้านรัตรัตน์บ้านกล้วยไซน้อย
อะจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ
แม่ผ่านไปสองยกดูเหมือนว่าไมค์ก็
พยายามจะเปิดเกมบุกหมายจะปิดบัญชีให้ได้นะครับ
แต่ว่ายัง ยังไล่ไม่จนนะครับไม่จนกระดาน
แต่โบริซี่โดนตัดตัวมีตัวโกงครับ

ไปแล้วฮะ แฮมเบอร์เซ่

ไหวไหมครับไหวไหม

หนึ่งลุกขึ้นมาครับ ไม้เช็คบิลเลยเปล่า ไม้ค่อยๆละเอียดครับ
ไม่เร่งมาก ได้นับต้นไปแล้วนะครับ
ยังไงครับไม้ รีบหรือเปล่า เบอร์ซี่ตอนนี้นี่
ยังไม่ฟื้นนะครับดูแล้วเอาแล้วครับแม่ ออกหมัดขู่ไว้ก่อน
โอ้ย แม่ลูกนี้มี ทอขวาผิดครับมีชักกลับหลังด้วย
นะครับ เริ่มจะออกข้างๆครับดู กระแทกจากซ้ายครับ
ดูแล้วก็เริ่มจะฟื้นเหมือนกันแล้วนะครับเทมเปอร์
เจอพลังหมัดของไม้เข้าไปจังๆนี่หล่นแล้วครับ

พยายามเอาหมัดแบบสุดสุดไหลเลยนะครับ เรียกว่าเคลี้ยง สุดไหลจนแบบเป็นเคลี้ยงไปเลย

กระแทกยับกระแทกยับโอ้ยขวาบวก

ปลายยกครับพยายามจะเร่ง
ไบร์ท วันนี้ เริ่มจะดึงแล้วก็ดูทดสอบการตั้งรับของตัวเองด้วยนะครับ

ครับ มาโดนเข้าไปเรียกว่า ยังไม่ทันไรครับ

ครับ เครื่องหมายคำถามก็คือว่ายกนี้ไม้จะเผด็จศึกได้หรือไม่นะครับ
กับการเปิดเกมบุกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจิ้มในหมัดขวา

โดนหมัดขวาดักไปหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้

แทมโบริซี่จะ พยายามจะพยายามจะลุกเหมือนกันนะครับหมดคำถาม

กรรมการสนองอวบอิ่มนะครับนับไป
เป็นนับ ที่สองนะครับ
โอ้โหด้วยอาปารกัสกวานะครับ
เวลา ชมกันต่อเลย

ล่มเอาเจมเบอร์ซี่หล่นไปแล้ว
เรียกว่าหล่นแบบไฟไม่ลามมาไม่ไหวเลยนะครับ
แล้วก็ยังอีกชุดหนึ่งอัปเปอร์คัตขวาครับ โอ้โห สวยงาม

อ่านะครับเชิญผู้ให้การสนับสนุนนะครับเชิญ
มาชมภาพช้ากันนะครับ
นี่จังหวะที่โดนบวกด้วยซ้ายนะครับ

โดนหมัดนี้เข้าไปครับแหมฟันยางนี่แทบกระเด็นเลยนะครับ
ชมภาพช้ากันแล้วก็ไปบนเวทีครับเชิญครับ
เพียงแค่สี่สิบแปดวินาที
ของยกที่สี่เท่านั้นนะครับ

ไมเรือไวกิ้งครับ
เรียนเชิญผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะครับ

ลำดับแรกปุ๋ยคามุไข่มุกตาเรือไวกิ้งครับ

โสมเกาหลีตังกุยจับ
ยาดมตาโป๊ยเซียนครับ

บริษัทมาแชร์ประเทศไทยจำกัด

อิสรภาพของนักเดินทาง

บ้านที่ถูกสวยดีมีอยู่จริงครับ

ใครไม่เชื่อลองมาพิสูจน์ดูครับ

ไผ่เงินสสิงหราชนครครับ

ซ่อมมอเตอร์โรงงานอุตสาหกรรม
โดยคุณปราโมทบุญชื่น

ทนทานมั่นใจขับขี่ปลอดภัยนะครับ

ชายวัสดุก่อสร้างและบ้านน็อกดาวน์
เจ้าของรถเคนเสน่ห์บริการนะครับ

ลิตและจำหน่ายเสื้อโปโลมากที่สุดในย่านไซน้อยครับ
ใช้ผ้านาโนนะครับของเขาดีจริงครับว่ากันอย่างนั้น
เอ้าต่อไปครับสจสมคิดมากวงนะครับ
สจเล็กเมืองนนท์เจ้าของผลิตภัณฑ์กาแฟโฟกัสนะครับ
แล้วก็ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูแปะชัยพุทธมณฑลสายสามครับ
ผู้มาป้ายคือสายยันลายไทยนะครับ
อุปกรณ์มวยทวินสเปเชียลครับ
ร้านพระเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสาม
โดยคุณยอดลักษณ์คอมโบ
สลักจิตดวงจันทร์ครับมอบอัลบั้มน้องพุ่มพวงมาแล้วนะครับ
ก็ขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับ
เชิญถ่ายรูปร่วมกันหน่อยครับ
เดี๋ยวช่วงเวลานี้นะครับไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับศึกกำปั้นสถานโลกบ้านรัตติรัตน์ครั้งที่สองครับ สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีร่วมกับเกียรติ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่เวทีมวยโลกครั้งสำคัญ ในศึกกำปั้นสถานโลกบ้านลติรัตน์ครั้งที่
ณเวทีมวยชั่วคราวโครงการบ้านลติรัตน์ถนนบ้านกล้วยไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
โดยมีนายสุพจน์ปัญญาเทพ กรรมการผู้จัดการบริษัทรัติรัตน์พร็อพเพอร์ตี้จำกัด

สวัสดีครับ ผมในนามโครงการบ้านลูกการบ้านรติรัตน์
รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการ
สนับสนุนชุมชนและเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติด
โดยเฉพาะด้านการศึกษา ด้านการกีฬา และพุทธศาสนา
ผมขอสนับสนุนนักชกไทย ดาวเหนือเรือไวกิ้ง
เพื่อกรุยทางไปสู่บัลลังก์โลกในคราวต่อไป
มาร่วมเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยกันนะครับ

ดาวเหนือเรือไวกิ้ง นักชกดาวรุ่งผีพุ่งใต้
ไอ้หนุ่มลำพูลาจังหวัดตรัง
พร้อมแล้วที่จะขึ้นชกป้องกันแชมป์สหพันธ์มวยนานาชาติ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวทกับจูน่าอันเดเต้ผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ภายใต้การรับรองของสหพันธ์มวยนานาชาติ
สวัสดีครับผมดาวเนื้อเรือไวกิ้ง
ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ฝากพี่น้องแฟนมวยทุกๆคน
ช่วยส่งกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับผมครับ
ขอขอบคุณ คุณสุพจน์ ปัญญาเทศ ประธานจัดการแข่งขัน
ศึกกำปั้นสถานโลก บ้านรัตติลักษณ์ครั้งที่สอง
ดาวเหนือเรือไวกิ้ง เป็นนักชกในโครงการ
หนึ่งสมอง สองกำปั้น พกความมุ่งมั่น สร้างฝันให้เป็นจริง
ในการสนับสนุนของพลตำรวจโทดรกีรินอินแก้ว
และเจ้าสัวไวกิ้ง คุณปิยะ โรจนเพียรสถิต
ดาวเหนือเรือไวกิ้งเป็นนักชกในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์
ซึ่งในรุ่นนี้มีนักชกในเมืองไทยน้อยมาก
เรามาช่วยกันลุ้น ช่วยกันเชียร์ให้ดาวเหนือเรือไวกิ้ง
ขอกำลังใจจากแฟนมวยชาวไทยทั้งประเทศ
ให้กับดาวเหนือเรือไวกิ้งด้วยครับ

ขอแรงใจคนไทยทั้งชาติอีกครั้ง
ร่วมกันเชียร์ดาวเหนือเรือไวกิ้ง
ดาวลุ่งผีพุ่งใต้ให้ได้ชัยชนะ
เพื่อจะได้ก้าวต่อไปสู่บันลังโลก

สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่าน

ต้อนรับเข้าสู่ศึกกำปั้นสถานโลก
บ้านรัตติรัตน์ครั้งที่สองครับ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงของพิธีการนะครับ
เราก็ถ่ายทอดสดมาจากโครงการ
บ้านรติรัตน์บ้านกล้วยไซน้อยอำเภอไซน้อย

เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับ

ลำดับแรกนะครับขอแนะนำคณะกรรมการ
ฝ่ายจัดการแข่งขันทุกท่านนะครับ
ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญทำให้
เกิดศึกครั้งนี้ขึ้นมานะครับ

และบ้านรุ่งการคุณสุพศปัญญาเทพ
แล้วก็ที่ปรึกษาจัดการแข่งขัน

พันตำรวจโทนิโรธผลบุญ

หมายนะครับ คุณยศภาคอนันต์ศรีอนันต์ปรีชาสินครับ
คุณสมชายหัตถกิจ
คุณวิชาญคล้ายสอน
แล้วก็คุณรัชตะสิทธิพันธ์บริษัทอมรพันธ์การเกษตร
คุณวัฒนาจำปาดิบรัตกุล รัตนกุลนะครับ ขออภัยครับ
กำนันพิทักษ์อยู่สุขครับกำนันตำบลบางรักพัฒนาครับ
คุณโกศลนารีจันทร์สารวัตรกำนันตำบลบางรักพัฒนา
คุณทองอุ่นพดุงล้อมผู้อำนวยการโรงเรียนคล้ายสอนศึกษา
คุณพงศธรอุ่นเปียประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนคล้ายสอนศึกษา
คุณสรากรสังโสพล กรรมการผู้จัดการบริษัทคิวแพคโปรเกรสจำกัด
คุณมันธนาอินแดงห้างหุ้นส่วนจำกัดเสน่ห์บริการช่างออส
และฝ่ายประสานงานจัดการแข่งขันคุณกัญจนาสุภารมหรือเจ๊แดงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองครับ
ขอแนะนำคณะกรรมการมวยจากสหพันธ์มวยนานาชาติอันประกอบไปด้วย ผู้แทนสหพันธ์มวยนานาชาติ ไอ บี เอฟ ประจำประเทศไทย
คุณสมพงษ์อัชชานุเคราะห์
ก็ทำหน้าที่ควบคุมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที กรรมการเชิดชัยชานนท์ศรีชรัตน์
กรรมการเกลียงศักดิ์ทองหง
นายแพทย์ผู้ควบคุมการแข่งขัน นายแพทย์วิชัยอ่อนคำ
โปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขัน ดรเอกรัฐชัยโชติช่วง

และดำเนินการถ่ายทอดสดโดยบริษัทเกียรติลินโปรโมชั่นจำกัด
ขออนุญาตเรียนเชิญประธานจัดการแข่งขันนะครับ
ได้กล่าวเปิดครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับ
ปลัดจังหวัดนนทบุรีครับนายสมยศศิลปีโยดม
ประธานเปิดการแข่งขันได้กรุณากล่าวเปิดงาน
ในศึกกำปั้นสถานโลกบ้านรัติรัตน์ครั้งที่สองเชิญครับ
เรียน พลตำรวจโทดอกเตอร์กรีรินทร์ อินแก้ว

คุณสุพจน์ ปัญญาเทพ ประธานจัดการแข่งขัน
ท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณสุพจน์ ปัญญาเทพ
ประธานจัดการแข่งขัน และคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
ให้เกียรติเชิญมาเป็นประธานเปิดการแข่งขัน ศึกกำปั้นสถานโลก
บ้านรัตติรัตน์ครั้งที่สอง ที่จัดขึ้นณโครงการหมู่บ้านรัตติรัตน์
บ้านกล้วยไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี
การดำเนินการแข่งขันในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง
จากทุกๆฝ่าย ทั้งภาครัฐและเอกชนที่เห็นคุณค่าของกีฬา
ถือเป็นวิถีทางหนึ่งที่จะช่วยให้
เยาวชนพ้นภัยจากยาเสพติด และพัฒนาคุณภาพชีวิต
ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และคุณธรรม
เพื่อมุ่งสร้างคนให้เป็นนักกีฬาอย่างแท้จริง
เป็นผู้รู้จักแพ้ รู้จักชนะ และรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน
อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้นักชกไทย ได้ไต่เต้า
สู่บัลลังก์โลก และมีโอกาสได้สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติในอนาคต
ผมขอเปิดการแข่งขันชกมวยชิงแชมป์ในศึกกำปั้นสถานโลก
บ้านรัตติรัตน์ครั้งที่สอง ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ
วินาทีแห่งความระทึกใจที่ทุกคนรอคอยกำลังจะมาถึงในทุกขณะแล้วนะครับ
ผมขอแนะนำนักชกมุมแดงกันก่อนเป็นนักชกหนุ่มลำพูราจังหวัดตรังนะครับ
หนุ่มใต้ใจเต็มเจ้าของฉายาดาวรุ่งผีพุ่งใต้
สถิติชนะมาแปดไฟล์รวดนะครับเป็นน็อกเสียหก
เป็นแชมป์ ไอ บี เอฟ Pan Pacific รุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวท
ตอนที่ได้แชมป์มานี่เอาชนะคู่ชกจากญี่ปุ่นเพียงแค่ เก้าสิบสอง วินาทีเท่านั้นนะครับ
เมื่อวานนี้ชั่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับ
ขอเสียงปรบมือให้ดาวเหนือเรือไวกิ้ง
ช่วงนี้ได้รับเกียรติขับร้องเพลงชาติจากศิลปินลูกทุ่งสัญญาพรนารายณ์ครับ
ขอบคุณครับ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ
ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้

ต่อไปนะครับขอแนะนำไปที่นักชกมุมน้ำเงินครับรองแชมป์อันดับห้าจากฟิลิปปินส์เจ้า
สถิติชกชนะเจ็ดแพ้หกแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับไฟล่าสุดเพิ่งชนะน็อกคู่ชกมาด้วยวันนี้เราเจอของอันตรายเลยนะครับเมื่อวานนี้ช่างได้

ไต่เต้าไปเขย่าบัลลังก์โลกในปีหน้าอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนนะครับวันนี้แฟนมวยช่วยกันเชียร์เด็กไทยด้วยนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับศึกกำปั้น
ท้าโลกบ้านรัติรัตน์ครั้งที่สองครับ นำท่านผู้ชมมายังเวทีมวยชั่วคราวนะครับโครงการหมู่บ้านรัติรัตน์ถนนบ้านกล้วยไซน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีศึกกำปั้นสถานโลกบ้านรัติรัตน์ครั้งที่สองนะครับ น้องพึ่งบึงสัมพันธ์และคุณสลักจิตดวงจันทร์นะครับชูป้ายบอกยก
ชกในยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับการป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกในรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ครับดาวเหนือเรือไวกิ้งนะครับแชมป์ชาวไทยกับจูน่า

ชาวฟิลิปปินส์ครับ ดาวเหนือได้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับชนะรวดแปดไฟ

ล่าฟิลิปปินส์นะครับ สูงนี่ก็ร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ดีกรีนี่เคย เรียกว่าผ่านการชกมา
ครับไปชนะที่ญี่ปุ่นนะที่ ล่าสุดไฟล่าสุดก็ชนะน็อกมานะครับที่ฟิลิปปินส์ ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
ส่วนดาวเหนือนักชกวัย ยี่สิบ ปีของเรานะครับ ชกมา แปด ครั้งชนะรวดนะครับ
เป็นการน็อกถึงหกครั้ง นี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่เลยนะครับ
ของทีมงานเกียรติกิริน ที่กำลังจะ มุ่งเป้าหมายไปที่บัลลังก์โลกครับ
ชมผลงานการชกที่ผ่านมานั้นได้ ยอดเยี่ยมมาโดยตลอดนะครับทั้งแปดครั้ง
ชนะน็อกถึงหกครั้งด้วยกันนะครับ
วันนี้เจอฟิลิปปินส์เลยครับเรียกว่าเจอของแข็งนะครับ
นักชกฟิลิปปินส์นี่วัยเบญจเพสนะครับ ยี่สิบห้า ปีครับ ชกมาสิบสี่ ครั้งนะครับ
ชนะเจ็ดเป็นการน็อกสี่ครั้งแพ้หกครั้งเสมอหนึ่งครั้งประสบการณ์ก็มากกว่าครับอายุมากกว่าด้วยครับ
วันนี้ถือว่าดูการเตรียมตัวครับการเปิดเกมบุกของดาวเหนือ
ถือว่าเป็นการชกกับนักมวยจากฟิลิปปินส์เป็นครั้งแรกของดาวเหนือด้วยนะครับ
ที่ผ่านมานั้น เจอกับนักมวยจากสหรัฐฝรั่งเศสแอฟริกานะครับญี่ปุ่น อินโดนีเซีย
นี่เป็นไฟต์แรกที่เจอกับนักชกจากฟิลิปปินส์
ถือว่าผ่านการชกกับมวยหลายชาตินานาชาติเลยนะครับ ประสบการณ์ก็มากขึ้นครับ
วันนี้มาเจอของแข็งจากฟิลิปปินส์ ขึ้นชื่อว่าฟิลิปปินส์แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ
มาเผาเครื่องนักมวยไทยหลายไร่แล้ว ในเวทร้อยสี่สิบปอนด์นะครับในรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวทครับแม่หัวปุกเอาละครับ แม่ ดาวเหนือจังหวะเมื่อสักครู่นี้กว้างน้ำมันกว้าง
ลงไปคุกเข่ากับพื้นครับโดนนับไปเรียบร้อยแล้วครับ
เอาละครับอยู่ในช่วงปลายยกรอดหรือเปล่าครับอันเดเต้
ถือว่ามาสู้เลยครับหมดยกแรกครับ ดังๆ
เอามาดูครับจังหวะ ยกแรกแค่ยกแรกก็ได้นับแล้วนะครับ
ทางด้านดาวเหนือเรือไวกิ้ง โชว์พลังหมัดแรกกับทางด้าน อันดันเต้นะครับ
และได้นับไปแล้วเรียบร้อย
ของโครงการหมู่บ้านรัฐรัฐนะครับชูป้ายบอกยกสองนะครับ ขอบคุณปตทจำกัดมหาชนนะครับนิสสันนาวาร่าพันแกร่งแรงจัดประหยัดจริงยาดมตราโปรยเสียนครับ ชมต่อครับ
แล้วก็เป็นแชมป์โลกที่น้ำหนักตัวมากที่สุดรุ่นมากที่สุดใหญ่ที่สุดครับของประเทศไทยด้วย

ดาวเหนือก็ชกรุ่นเดียวกันนี่แหละครับ เป้าหมาย
เป็นแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวท ไอ บี เอฟ รุ่นนี้ก็มีโรเบิร์ตอีสเตอร์นะครับเป็นแชมป์โลกอยู่นักชกอเมริกันครับ
ชนะนี่ได้เข้าอันดับโลกเลยนะครับดาวเหนือ
เป็นมวยที่รูปร่างสวยนะครับช่วงชกสูงยาว
ก็อยู่ที่ประสบการณ์นะครับ ชกไปเรื่อยๆสั่งสมประสบการณ์ไปครับ
วันนี้ก็ถือว่าขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ในการเจอกับนักมวยจากต่างชาติ
ซึ่งวันนี้ดูแล้วอันดาเต้ก็ถือว่ามาแบบมีความพร้อมเต็มที่เลยนะครับ
จังหวะนั้นเขาพลาดไปครับในช่วงปลายยกแรก
จังหวะเข้าหลวมไปนิดนึง โดนตอกไป สองสาม หมัดครับ
ถึงกับซุดลงไปเลยเอานี่ครับโอ้โหนี่ครับ
นี่นะครับหาจังหวะแล้วมากกว้างด้วยหมัดขวาครับ
อันดันเต้นี่เขานั่งฟังกรรมการนับก่อนนะครับไม่รีบลุกนะครับ
ถ้ารีบลุกอาจจะทำให้เสียทรงเสียอาการได้ครับ

อ้าว โอ้โห ไม่เอาเลยครับยุติการชกไปแล้ว แม่
สงสัยพี่เลี้ยงว่ากลัวจะเสียชีวิต หรือเปล่านะฮะ ครับเพราะหมัดหนักเหลือเกินครับดาวรุ่ง
พุ่งใต้ ดูภาพช้านะครับ จังหวะทิ้งด้วยหมัดขวาครับหมัดเดียวครับ ก็ไปรอการตัดสินใจจากพี่เลี้ยงก่อนนะครับว่าจะ โอ้โห ชนะน็อก
ความหัดหนักเหลือเกินครับ
จบเร็วเกินคาดครับ ดาวเหนือกับทางด้านอนันเต้
เป็นจังหวะของดาวเหนือครับ ยิงหมัดไปนี่โอ้โหอันดันเต้นี่
จริงแล้วดูเหมือนน่าจะชกต่อได้เหมือนกันแต่ว่าพี่เลี้ยงนี่กลัวครับ
อาจจะกลัวว่านักมวยอาจจะเสียมวยได้นะครับ โดนหนักๆอีกชุดหนึ่งอาจจะถึงสลบ
จบยกที่สองนะครับเวลาเพียงหนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีครับก็เพิ่มสถิติให้ตัวเองนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับดาวเหนือเรือไวกิ้ง นักชกหนุ่มใต้ครับ จากจังหวัดตรังนะครับ
ลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญปลัดจังหวัดนนทบุรีนะครับคุณสมยศศิลปีโยดมครับ
พลตำรวจโทดรกีรินอินแก้วคุณสุพจน์ปัญญาเทพคุณสมพงษ์อัจฉานุเคราะห์นะครับ
ทุกท่านอยู่ตรงนี้แล้วนะครับมอบเข็มขัดให้กับแชมป์ชาวไทยครับ
ป้องกันแชมป์ครั้งแรกไว้ได้นะครับดาวเหนือเรือไวกิ้ง
ก็ต่อยสมัครเล่นมาอย่างโชคโชนเลยครับแล้วก็ฝีไม้ลายมือดีดูครับหุ่นนี่ม้าเทศเลยนะครับ
อ่านี่เป็นภาพประทับใจนะครับวันนี้โอ้โหจบเร็วเหลือเกินเพียงแค่ยกที่สองนะครับ
อ้าวแล้วก็ขอเชิญครับ ให้รางวัลพิเศษนะครับคุณสมชายหัตถกิจที่ปรึกษาโครงการบ้านรุ่งการและก็รัตติรัตน์นะครับ
มอบเหรียญข้าวหลามตัดยันเล็กรุ่นย้อนยุค ศูนย์เจ็ด นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงปากเกร็ดนนทบุรีให้กับดาวเหนือนะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจด้วยนะครับ
เชิญสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนทุกท่านครับมอบรางวัลให้กับแชมป์นะครับ
ปุ๋ยไข่มุก ตาเรือไวกิ้ง

นิสสันนวาร่าพันแกร่งแรงกัดแรงจัดประหยัดจริง

ยาดมตาโป๊ยเซียน
แชมพูสระเปลี่ยนสีผมพาแคร์เบสซี่
บริษัทมาแชร์ประเทศไทยครับรองเท้ามาแชร์อิสรภาพของนักเดินทาง
บ้านรัติรัตน์บ้านรุ่งการอำเภอไซน้อยนนท

มอบโดยไผ่เงินสสิงหราชนครอดีตนักมวยเก่านะครับ
บ้านรัติรัตน์บ้านลุ่งการ บ้านถูกสวยดีมีอยู่จริงครับ
ลองแวะเวียนมาชมโครงการได้นะครับ
ทนทานมั่นใจขับขี่ปลอดภัยใช้ลูกหมากรถยนต์เจ็ต โดยคุณสมเจต
รวยง่ายๆกับแฮปปี้เฟรนไชส์แฟรนไชส์วัสดุก่อสร้างและก็บ้านน็อกดาวน์โดยป๋าเหวียนแฮปปี้
คุณณัฐวุฒิอินแดงครับเจ้าของรถเคลนเสน่ห์บริการ
บริษัทโนเอนทรานจำกัด ผู้ผลิตและก็

หน่ายเสื้อโปโลที่มากที่สุดในย่านไซน้อยนะครับไซน้อยนะครับ
ใช้เนื้อผ้าจากนาโนครับระบายความร้อนได้ดีเอ้าลองดูนะครับ
สจสมคิดมากวงครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์กาแฟโฟกัสครับ
กาแฟสำหรับท่านชายนะครับรสเข้มแรงถึงใจ
ก๋วยเตี๋ยวหมูแปะชัยพุทธมณฑลสายสามนะครับ
ผู้ว่าป้ายครับคุณสายันลายไทย
อุปกรณ์มวยทวินสเปเชียล
ร้านผ้าเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสาม
โดยยอดลักคอมโบขอบพระคุณคุณยอดลักคอมโบด้วยนะครับ
แล้วก็มอบอัลบั้มน้องพุ่มพวงมาแล้วครับ
ก็เรียบร้อยนะครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับ
อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยสักหน่อยไหม

แค่นี้เองเหรอ
ปีหน้ามีโอกาสไม่ได้ขยับบาลังก์โลก

ตอนนี้ก็เข้าไปติดอันดับโลกเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ้าว
เอาละครับเดี๋ยวลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะครับ
พักสักครู่เลยเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อนะครับ

แล้วกลับมามันกันกับศึกกำปั้นสถานโลกบ้านลติรัตน์ครั้งที่สองครับ

หนดชกแปดยกนะครับ ขออนุญาต
แนะนำ ขออนุญาตแนะนำไปที่นักชก
ทั้งสองท่านเลยนะครับก็
ไปที่มุมแดงกันก่อนนะครับ

จากเมืองเกินร้อยครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเจ้าของฉา
ยาดาวรุ่งทุ่งกุลา
แล้วก็ดีกรีนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ

ฟิกรุ่นแบนตัมเวทขอเสีย

ส่วนคู่ต่อสู้มา
ในมุมน้ำเงินนะครับเป็นถึง
รองแชมป์ชาวอินโดนีเซีย อีวาน
เค สองคู่แรก

ส่วนคู่นี้จะจบยกไหนเชิญติดตามครับ

ครั้งที่สองคู่ที่สามนะครับ

ไปแล้วสองคู่ในแบบไม่ครบ

ดาวเหนือชนะน็อกยกสองนะครับป้องกัน
แชมป์ไว้ได้ ขอบคุณครับ
คุณสลักจิตดวงจันทร์นะครับ

ในยกแรกคู่ที่สาม ระ

เค สุกเกษมนี่อายุ ยี่สิบเก้า ปี

เอฟ แพนแปซิฟิกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ครับ

หวัดร้อยเอ็ด อายุ ยี่สิบเก้า ปี

น็อกสิบครั้งด้วยกัน ไฟล่า

เป็นฝ่ายแพ้คะแนนต่อนักมวยญี่ปุ่น

รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ถือว่ามาชกบ่อย
มากครับที่เมืองไทย

ไฟนี้จะต้านทานสุกเกษมได้หรือเปล่า

สุกเกษมนี่ ประสบการณ์ถือว่าโชคโชนนะครับ
เคยเป็นแชมป์แล้วหลายสถาบันด้วย

แม่วันนี้จะน็อกทุกคู่หรือเปล่า

และไฟนี้มาชกที่หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับ
เคยมาชกเมืองไทยหลายครั้งแล้วนะครับ
หลังจากที่ประธานได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ

สามสิบสาม ปีก็ถือว่าประสบการณ์มากกว่าครับ

เอาเลยครับ อืมสุกเกษม
ลีลา ช่วงชกนี่ใช้ได้เลยนะครับสุกเกษม
รอที่จะได้รับการเจรไนอยู่นะครับ
แต่เราได้เห็นผลงานการชกของสุกเกษมมาแล้วหลายครั้งครับ

ถือว่า เริ่มจะ เข้าตาแฟนๆมากขึ้นครับ
สำหรับฟอร์มของสุกเกษม
ในอดีตก็เคยเป็นมวยของโกลายนะครับยงยุทธเลวิสิทธิ์

ขอบคุณโกลายครับยงยุทธเลอวิสิทธิ์
หัวหน้าค่ายมวยเกียรติยงยุทธนะครับแล้วก็อดีตโปรโมเตอร์ของเวทีมวยราชดำเนิน
ตอนนี้ก็อาจจะห่างๆวงการมวยไปบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เชื่อว่า
จะได้ติดตามผลงานการชกของนักมวยในสังกัดคนหนึ่งนะครับก็คือสุกเกษม
ครับ ปลายยกครับยกแรกน่าจะผ่าน
เดี๋ยวลุกไล่ตลอดครับสุกเกษมแม่แต่อีวานคีก็หนีเร็วนะครับเท้านี่เร็วมากครับ
หมดยกแรก ดูภาพช้ายกแรกนะครับ การลุกไล่ของสุกเกษมครับ
ขณะที่ทางด้านอีวานคีนี่ก็หนีเร็วรวดเร็วด้วยนะครับ
ดูการชกของสุกเกษมเรือไวกิ้งกับอีวานเคจากอินโดนีเซียนะครับ
ถือว่าเป็นจอมเก่าครับ ประสบการณ์มากกว่ามาชกเมืองไทยแล้วหลายครั้งครับ

ขยับเดินต่อครับสุกเกษม
อะลูกนี้เกิดอะไรขึ้นครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
กระแทกเย็บซ้ายครับจังหวะที่สืบเท้าเข้าหานะครับกระแทกเย็บ
นี่ครับพอสืบเท้าปั๊บ เท้าก็มาเหยียบกันครับพลาดกันได้
มวยถนัดขวาทั้งคู่นะครับกัดซ้ายออก
นี่ครับพยายามจะเบี่ยงออกมาตัดด้วยซ้ายลำตัว
อีวันเคเนนพอหลังแตะเชือกก็เด้งเชือกออกมา
อยู่ในวงกว้างทันทีครับ สุขเกษมนี่มีความมุ่งมั่นมากนะครับ
ขยับเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลาครับ ขณะที่
แวนเคนี่โยกหลบนะครับโยกหลบหมัดใช้สายตาใช้ความเก๋า
นางก็ยิงหมัดออกมาทีครับ ก็ถือว่าผ่อนหนักผ่อนเบาเก่งนะครับ
สำหรับอีวานเค นี่ครับพอจังหวะโดนพอโดนว่า
พยายามจะใช้การบล็อกใช้แม่ เหนียวไว้เลยครับ
เดี๋ยวแล้วก็ออกมาห่างเชือกนิดนึงครับอยู่ในวงกว้าง
แต่ที่สำคัญก็คือศีรษะครับตามมาด้วย

ตอนนี้อะสุกเกษมทิ้งด้วยขวา
ฮุกซ้ายแม่ไม่เข้าครับสามสี่หมัด
ไม่ค่อยโดนเหมือนกันครับไปติดการ์ด
โอ้โหนี่ดูครับชุดนี้ยกเข้าไป

ยกกาดขึ้นมาป้องกันใบหน้าป้องกันคางไว้เลยนะครับ
สุกเกษมก็พยายามจะ มีหลากหลาย

เปิดหน้าแม่ฮุกขวาไม่โดนอีก

แม่ มั่นใจแล้วครับ
โอ้โดนขวาครับดักไว้อีกไม่ให้ออกจากมุม
ไม่ออกใช่ไหมครับไม่ออกโดนครับ

ถ้าเปิดเกมสู้เนี่ยจะเสร็จสุกเกษมได้
สายตานะครับคอยหลบคอยหลีกไปเรื่อยแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายครับ
ก็ยังประคองเกมอยู่ได้นะครับหานานๆก็จะหาจังหวะตอบโต้
เพียงแต่ว่าสุกเกษมเองยังต่อยไม่แหม่เดี๋ยวก็ไม่ค่อยเข้าเป้าครับ
จะถากไปบ้างติดต้นแขนบ้างครับและอีวานเคกาก็มีหาจังหวะตอบโต้ครับหนึ่งสอง
แล้วก็ฉากออก ก็ถือว่าเป็นบททดสอบได้อย่างดีนะครับ
สำหรับอุกสุกเกษม ไม่เอาแล้วครับเริ่มกดดันมากขึ้นครับ
บุกจากซ้ายไปขวาตัดเวทีให้แคบลง
ต้องระวังนะครับดีไม่ดีอาจจะไปไม่ลามาไม่ไหวได้
จังหวะโดนจังๆเข้ามาได้ครับพี่วันเค
ตอนนี้ก็ยัง ตั้งรับเหนียวแน่นอยู่นะครับกาดสูง กันทั้งหมัดล่างหมัดบน
เนี่ยครับพอต่อยล่างเนี่ยเขาลดแขนลงมานะครับกันลำตัวด้วย
ถือว่าใช้ได้เลยเดียวครับอีวานแคร์ ข้างบนที่สวมหมวกกันน็อกไว้
นี่ต่อยไว้ติดกาดนะครับสุกเกษม ติดกาดเอาแล้วครับแม
นี่เคาะลำตัวได้แล้ว การเคาะนี่เพื่อจะลดการ์ดของคู่ต่อสู้นะครับ
ต่อยลำตัวเพื่อเปิดใบหน้าแต่โดนแหมขวาครับที่ใบหน้าอีกทีหนึ่งขวาครับ
โดนอีกลูกนี้ว่าไงครับแหมจังหวะนี้เสียหลักครับสุดลงไปลุกขึ้นมาครับ
คือแกย่อตัวต่ำมากเหลือเกินนะครับอีวันเค
ไม่เป็นไรครับแต่ก็ยืนให้ต่อย สามสี่ หมัด แต่ว่าโดนบ่อยๆซ้ำๆอาจจะช้ำได้ครับ
เอวันเคออกข้าง สุกเกษมหาจังหวะเขาทำครับเคลื่อนที่เร็วขึ้น
ขยับเดินเอาแล้วครับมาดูมุมนี้ มุมนี้แย่ซ้ายแย่ขวาผิด
ตัดลำตัวขวาลำชายโครงอีกขวาซ้ายขวาหนึ่ง
แหมมันส่วนใหญ่แล้วมันจะติดกาดติดแขนครับจีวันเค
ต่อยไปหกเจ็ดหมัดครับแต่ว่าไม่ค่อยโดนครับแต่ยังอะมาแล้วครับโดนบ่อยๆมีซึมเหมือนกัน
อ้าวลูกนี้ สุกเกษมเสียหลักล้มลงไปเองครับ อ้าว
เอาละครับ แม่เหมือนยืนหน้าให้ต่อยเลยนะครับ
แล้วก็พอสุกเกษมออกหมัดแกก็ดึงหลบพ้นลงไปได้ครับ
เข้ามาชกทรงเดิมอีกนะลูกนี้ไปปลายหมัดไปนิดนึง
ถือว่า วันนี้วันคีมาดีนะครับ เตรียมตัวมาดี
จังหวะนี้ เดินเบียดครับไปยกอีกแล้ว
พยายามเคาะปลดการ์ดของทางด้าน อีวานคีนะครับ มาดูกันสายตาแกยกหลบหมัดได้เร็วครับหมดยกครับ
สามัคคีนะครับที่วัดป่าเลไล ตำบลบางตะไนครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับในเวลา สิบสองนาฬิ
กา แล้วก็ฟัง
เทศมหาชาติทรงเครื่องนะครับแล้วก็มีการทอดผ้าป่าสามัคคีครับ
มีโรงทานรับอาหารอาหารฟรีด้วยนะครับสนใจอยากตั้งโรงทานนะครับ
แหมจังหวะบนเวทีเมื่อสักครู่นี้ก็เสียหลักไปนิดนึงนะครับ
วันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ครับ
ด้วยประสบการณ์ โยกลบแหมทดสอบอย่างดีครับ
ขวาก็โดนวืดอีกขวาต่ำชายโครง เอวันเคดูครับ
กาดสูงโดนขวาครับหนึ่งสองเอาแล้วครับ
ถ้าโดนจังๆก็ไม่แน่ครับที่ผ่านมามันยังไม่โดน
โดนแค่ถากไปถากมาครับ อ้าว แม่

อยู่ก็ไปไม่ลามาไม่ไหวอีกซะแล้ว

เอาลุกขึ้นมาแล้ว โอเค ว่า

สุกเกษมรออยู่แล้วนะ

แวนคีครับ แวนคีจะต้องปิดป้อมพลวันเลยนะครับ
ไล่ต้อนมาแล้ว โอ้โหไล่เขามุมอับ ลุย
โอ้โห พยายามจะเผด็จศึกให้ได้นะครับ
เปิดเกมบุกเต็มที่ครับ สุกเกษมแต่ว่าก็เจอการตั้งรับอาลูกนี้เสียหลักครับแท็กเลย
อีวานเคกรรมการให้ลุกขึ้นมา ไม่ได้โดนอะไรมากมายนะครับ
ให้ชกต่อได้ สุกเกษมบุกหนักมากขึ้นครับมาลูกนี้หันข้างให้ครับกรรมการว่าไงครับ
โอ้กรรมการตัดสิน ใจยุติ การชกเลยนะครับ ยุติฮะ
ให้ทางสุขเกษมนะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปในยกที่สี่นะครับสองนาทีสิบวินาทีครับ

ดูนะครับมาหัวสุกเกษมไล่อัดไล่ต่อยโอ้โห
อีวานเจนี่อุตส่าห์ทนมาสามยกนะครับ
ยกสี่นี่ทนไม่ไหวเหลี่ยมเหลือทนแล้วนั่น สุดเลยครับ
พลังหมัดของสุกเกษม ไล่ต่อยมาสามยกไม่ต่อยไม่ค่อยถูกครับ
ที่พอเข้าโฟกัสปุ๊บไปเลยฮะ อ้าวตบมือดังๆหน่อยแล้ว เอาใจสจสมคิดมาคงแล้วกัน เรากลับ
มาดูภาพไฮไลท์การชกของมวยคู่นี้ครับ
จังหวะก่อนที่จะเผด็จศึกนะครับของสุกเกษมเรือไวกิ้ง
ตอนเอาอีวันเคครับ หันข้างเอียงข้างให้เลยนะครับ
แล้วก็กรรมการก็เลยยุติการชกครับ
เชิญ เกษมนี่ล่าสุดนี่ไปแพ้แบบค้านสายตาแฟนมวยชาวไทยมาที่ญี่ปุ่นนะครับ
หลังจากไฟต์นั้นก็เก็บกดแล้วครับก็เลยมาลงกับที่นักชกอินโดนีเซียรายนี้นะครับ
ทุบสน่วมเลยครับมวยคู่นี้จบยกสี่ชัยชนะเป็นของสุกเกษมเรือไวกิ้ง
ลำดับต่อไปนะครับเชิญผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ

ปุ๋ยรุ่งอรุณครับเจ๊แดงมอบป้ายนะครับ
นิสสันนาวาร่าครับพันแกร่งแรงจัดประหยัดจริง

แชมพูสะแชมพูสะเปลี่ยนสีผมครับพาแคร์เบสซี่
บริษัทมาแชร์รองเท้ามาแชร์อิสรภาพของนักเดินทาง
บ้านรัติรัตน์บ้านรุ่งการอำเภอไซน้อยนนทบุรีครับ
บ้านถูกสวยดีมีอยู่จริง
มาป้ายโดยไผ่เงินสอสิงหราชนครนะครับอดีตนักมวยเก่าครับ

ทนทานมั่นใจขับขี่ปลอดภัยใช้ลูกหมากรถยนต์เจ็ต
โดยคุณสมเจตวุฒิเลิศเจริญวงศ์นะครับ
คุณณัฐวุฒิอินแดงเจ้าของรถเคลนเสน่ห์บริการ
บริษัทโนเอนทรานจำกัด ผู้ผลิตและก็จำหน่ายเสื้อโปโลมากที่สุดย่านไซน้อย
เรียนเชิญสจสมคิดมากวงครับสจเล็กเมืองนนท์เจ้าของผลิตภัณฑ์กาแฟโฟกัสกาแฟสำหรับท่านชายนะครับ
แล้วก็มอบอัดฉีดให้กับ สุกเกษมเรือไวกิ้งขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูแปะชัยมินบุรีพุทธมณฑลสายสามครับ
โดยสายันลายไทยนะครับอุปกรณ์มวยทวินสเปเชียลครับ
ร้านพระเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณครับห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสาม โดยยอดรักคอมโบ
มอบอัลบั้มนะครับชุดน้องพุ่มพวงมาแล้ว โดยสลักจิตดวงจันทร์ครับ
ก็เรียบร้อยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านด้วยนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับ
ศึกกำปั้นสถานโลกบ้านรัตติรัตน์ครั้งที่สองครับ
ท่านผู้ชมครับเราย้อนไปดูบันทึกการแข่งขันนะครับของมวยคู่สำคัญของรายการในวันนี้
ศึกกำปั้นสถานโลกบ้านรัตรัตน์ครั้งที่สองนะครับจากโครงการหมู่บ้านรัตรัตน์บ้านกล้วยไซน้อย
อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็คือการป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ Pan Pacific ในรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวท
ร้อยสี่สิบ ปอนด์นะครับระหว่างดาวเหนือเรือไวกิ้งกับชูน่าอันดันเต้ผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์นะครับ

นะครับ ผู้ว่าทางฟิลิปปินส์ก็คืออนัน
นะครับมาดี มาสู้เลย
วัดเลยนะครับ ดูนะครับออกหมัด
กัน ไม่ใครใครต้องหล่นมันไปข้างหนึ่ง เขาก็สู้ได้ดี
ทีเดียวเลยครับสำหรับปันดันเต้ จังหวะการบวก ครับ
มัดครับนี่จังหวะสู้ของเขา มาเดิน
เรียกว่ามาแล้ว

เกมบุกของดาวเหนือ หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์
เป็นเวทใหญ่ นี่ปีพิชัยสายโยธ

ทีมชาติไทยนี่ เฉยเท

ดาวเหนือ เป็นดาวรุ่ง
พุ่งขึ้นมาจริงๆนะครับ

เจอซ้ายขวา หล่น

กมาดูยกที่สองนะครับ ซึ่งการชก

ขึ้น มาดูลีลาของ
ดาวเหนือนะครับ พลังหมัดนี่

ว่าน็อกตลอด อืม อาดาเต้เอง
บวกด้วยขวาครับ เรียกว่าเสียง
เป็นเสี่ยงกันครับ กล้าที่
จะบวกกล้าแลก แต่ว่า

คิดบวกอยู่ครับ ดาวเรืองนี่ ถือ

รั้งชนะรวด จิ้มด้วยหมัดขวา
รูปร่างนี่ได้เป

สั้นกว่า พัฒ

ชาวอังกฤษมาเป็น
นเนอร์ รวมทั้งฟ้าใส
ครับก็เป็นทีมงานที่ช่วยดูแลครับ

มวยรุ่นใหม่ๆยุคใหม่ๆนะครับ
เป็นดาวเหนือเอกตะ
วัน ชุดนี้ครับ ติดตาม
ต่อไปนะครับ เพชรใต้

เป็นมวยที่ กล้าแรก นี่แหละครับหมัดนี้

ออกมาจากข้างหลัง

ดูเหมือนว่าจะ ก็

ต้องยุติการชกไปครับ ดาวเหนือเรือ

โดนเต็มๆนะฮะ เป็นจุดโฟ
กัดเลยของนักมวย โดนต้องหล่นครับ เดี๋ยวพักช่วง

เดี๋ยวกลับมาครับ

จังหวะสโลว์ ขาดประ
กันแชมป์ของดาวเหนือนี่ครับปุ้ง

อีกทีหนึ่ง ป้งครับแหมมันเข้าซอกคอด้วย
ครับเฉียดมาทางท้ายทอย
ครับ ลูกนี้หล่นเลยนะครับหมัดขวาของ
ลาวเหนือ และนี่ก็สามารถป้อง

ในแบบ น็อกเอาท์นะครับ
ชนะมาเป็นไฟท์ที่

ดาวเหนือเรือไวกิ้ง

ใหม่วัย ยี่สิบ ปีครับ จากจังหวัด
รังนะครับผลงานใช้ได้ครับ

ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ท่านผู้ชมครับ เราจะย้อนกลับ
ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็เอามาเป็นสีเสื้อเลยครับ เมษายนนะครับ

ที่วอเตอร์ฟรอนต์
สนุนครับอ้าวครึ่ง ทางนะครับ ยกที่หก ของการอารีนาใน เซบู
ฟิลิปปินส์ครับ เป็นการ

วันเดอะไวกิ้งครับ นักชกชาวไทยเรา

งูเหลือม อดีตแชมป์โลกสองรุ่น
ชาวฟิลิปปินส์เจ้าถิ่นนะครับ

ดานี่เนเตส แล้วก็เป็น

ลังก์โลกนะครับ แต่ของ กำปั้น

รุ่น ใหม่นะครับ ไฟกำลังตาขวาสั่งลงเบนเข็มมา ชกสากล
แรง จิตใจห้าวหาญ

เทศฟิลิปปินส์ก็ตามนะครับ นี่ ก็ถือว่า
เราให้ชม กันชก ในยกที่หกนะขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะ ครับก็

ไล่ แต่ว่ายังไล่ไม่จน

เครื่องให้นักมวยต่างชาติก็ตาม ถือว่าเป็นมวยสร้างจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า นี่ครับ ก็ถือว่า ไฟนี้เป็น

แพ้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็น ประสบการณ์ ก็ถือว่าพยายามอย่างเต็ม

เราได้ มาให้ชมกันไปเส้นนี้เคยเป็นของอำนาจนะครับ แล้วก็
แล้วนะครับ นี่ครับจังหวะโอ้โหหนึ่ง สอง โดนจอร์ดิบาเซเมโลครับเอาไปแล้วสุดท้าย

เต็ม ครึ่ง ทาง ยังไม่เลิกครับ ยังไม่เลิกชก ไป ชกมวยคิกบ็อกซิ่งที่ญี่ปุ่นก็แพ้น็อกแล้วก็จะมี นี่

ไปครับ ครับ สักครู่นี้เลือด สไตล์ของเอต

อย่างเดียวไม่ท้อครับ เนี่ยครับเขาแล้ว ก็วน ออก หนีเลยหนี

นะครับ อยู่คณะรัฐศาสตร์
สี่ ภายใต้การ

จาธิกุล แล้วก็อาจารย์เอก

สนุน ตัวรอดคนเดียว เอกก็มา
จากคุณเอกชัยครับเหลืองสะอาด นี่ครับ

ยเดิมนะครับนี่ แต่ ทีมงาน

หรือว่าเจ้าโตโต้ สายท

ครับในแบบ มวยไทยครับ โอ้โห แม่แต่ว่า

ไปนะฮะ นี่ก็เป็นเนียเดสเองถือว่า
ของ ใน อดีตนะครับ อยู่ นักชกขวัญใจชาวฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ ต่อจากแมนนี่ปาเกียวครับ
ครับ อยู่เป็นเด็กในค่ายที่ ต่อยง่ายนะครับ

แล้วก็ เจ้าของค่ายก็ให้ไปเลี้ยง
ครับมีบ่องูอยู่ ก็เลยเป็นที่

เนี่ยก็ถือว่ามีภูมิอยู่นะครับ ตะวันสิครับถ้าแรกแบบนี้ครับโอ้โห ขนาดงู

เลยนะครับ แหม ปั้นเลยครับ

เราได้ ทราบผลกันไป

เราก็ย้อนกลับไปดู การชก

กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอกอ้าว มี แม่มีได้เลือดเป็นไงครับเนเตส ยกที่เจ็ดนะ ครับ การชิง

หรือว่า ไอ บี เอฟ เป็นหนึ่งในสี่สถาบันโดนกำปั้นนะครับ ขอย้ำครับ
หลักนะครับสำหรับ ไอ บี เอฟ ผู้บรรยายนะตอนนี้ จะไหลเหมือนกัน

ตัด เวที ดูครับดูครับ แข็ง แรงมาก อะยกที่เจ็ดนะครับ เดินเบียดอีกแล้วครับ อันนี้เบียดเข้า มุม

พอนี่ เนเต็กก็จะมีชุดเด็ด

ราดเปรียว จังหวะรับพอ

ก ชกในแบบประคองเกมแน่นอนอยู่แล้ว

เกตว่าใต้ตาของเอกตะวันเริ่ม
บวมขึ้นมาเหมือนกัน

ดอนนี่เนเตสนะครับ
ว่าเลยครับ สิบสี่หนึ่ง ศรีสะเกษ เดินหน้า ตลอดนะครับเอกตะวัน
ตอนนี้เราก็มีแชมป์โลก แล้วก็เตเต้ก็จะพออยู่ที่เชือก

เชือกก็ออกมา ล่าสุดก็คือศรีสะเกษ

ครับ นี่ชกถือว่าเป็นไปตามแผนที่

แล้วเขาก็ เริ่มมาจากร้อย

แปด ร้อยสิบสอง แน่นอน ว่าเรื่องของแรงปะทลูกเนียนตาครับเฮียเต สครับ แข็ง

ใหญ่กว่าหนากว่าครับ ก็ถือ นักมวยเรานี่ก็ชอบ

เขารู้เราครับดอนนี่เดเตสนี่ครับพอ
ชิงจังหวะออกหนึ่ง สอง แล้วออกข้างๆ แต่งตัวครับแต่ง ตัวนาน
ไม่ปะทะด้วยครับ ก็เป็นมวยธรรม ธรรมชาตินะครับ
ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบ สอง ปอนด์นี้นะครับ เขาไม่มีนะ
สำหรับทางด้านเอกตะวัน ครับ อันนี้เนเตส
มีไอคิวชกก็ มีจังหวะกับดักนะครับ
ที่เขาอยู่มาได้นานนับเป็นสิบปีนะครับ

ถ้าไม่จังหวะจริงๆก็ไม่ไม่กล้าลุยเหมือนกันครับดานิเนเตส
บางทีแฟนๆดูอาจจะเป็นมวยน่าเบื่อหน่อย
แต่ ต่อยทรงนี้นี่ร่างกายไม่ช้ำไงฮะ ครับ

ก็ เลย สามารถที่ จะยืนหยัดอยู่ได้นะครับสามสิบกว่า แล้วนะครับ ว่าเขาจะออกซ้ายออกขวาครับจะได้ดักมุม นี้นะครับ
อยู่ในช่วงการชกในยกที่เจ็ดนะครับ

เรานำ ภาพกลับ มาให้ ชมกันแบบ เต็มๆอีกครั้งหนึ่ง ดู เราก็ออกได้หลากหลายนะ มีอัป

เรายังไม่ได้แหมนานๆจะได้สักหมัดหนึ่งครับ

ปลายยกที่เจ็ดเลยครับ ดูเลยครับเบียดติดเข้าไปครับเอกตะวัน
ใช้หมัดหน้าพยายามใช้หมัดหน้าสู้นะครับ
แต่ ว่า วันนี้เนเตสนี่เขาคุมจังหวะได้ดีครับ พลิ้ว มากครับ
ชมภาพช้าก็เป็นสไตล์เดิมนะครับคือ
อีกตะวันเดินลุกไล่เดียเตสตั้งรับคอยสวน
วนไปวนมาครับเดินลูกไล่ไปรอบๆเวที

นักชกฟิลิปปินส์นะครับที่สังเวียนวอเตอร์ฟรอนต์
ประเทศฟิลิปปินส์ ครับ เก้าหรือไม่
เอกตะวันดูช้ากว่านี่เห็นชัดเลยนะครับ
พอจังหวะเข้าจะถึงโดนกระแทกแย็บซ้ายอีก
เนเต้นี่รูปร่าง เสียเปรียบก็จริงครับแต่ว่าช่วงชกสูงยาวครับทำงาน เสร็จ คุณต้องเข้าสคริปต์มา

นี่ครับกรรมการก็พยายามจะบอกให้ต่อยอย่าต่ำมากนะครับ
เอตะวันใช้การเคลื่อนที่ให้เร็วขึ้นครับพยายามจะตัดนี่
เจอแม่คู่ชกอย่างนี้ก็ชกยากครับ ไม่รู้จะออกแบบไหนครับตามไม่ทัน
ดูแล้วเป็นมวยที่ต่อยยากมากกว่า ทางด้าน กรรมการนี่ต้องคล่องด้วยนะ
รู้มันจะมายังไงฮะมันออกซ้ายออกขวากรรมการนี่ ตะวันนี่ก็หัวหมุนเหมือนกันนะครับเพราะว่า เดินไล่ต้อนเข้าไปเนี่ย
ครับ ระยะดูครับ เดียเต้ไม่รู้จะออกหมัด อะไรก็ เลือกออกได้แล้วก็มีหมัดหน้า รบกวน ตลอด มีกระแทกซ้ายหน้ารบกวน ตลอดนะครับมีหมัดชุดหนึ่งสอง สาม
คือใช้ทุกพื้นที่เลยนะครับ ในการทำศึกครั้งนี้ทั้งออกข้าง กันแทบไม่ถูกเลยนะ
ออกหลังออกหน้าออกลีลาครับ ยืนนิ่งพร้อมแล้วก็นี่
เข้าไป กอด รัดไว้เอก ตะวันก็ ทำอะไรไม่ถนัด ต่อยเท่าไหร่ก็ไม่ยุบ นี่ครับได้
เรียกว่าเป็นความเก่าลูกเก่านะครับ เรี่ยวแรงนี่ยังคงที่เลยนะครับไม่ได้น้อยลงไปเลยครับเอกตะวัน แต่เอกวันเราก็ซ้อมไปดีครับ
เดินได้ตลอด สิบสอง ยก ต่อยลำบากเหลือเกิน
การต่อยที่บ้านเขานะครับที่ฟิลิปปินส์ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่ง
ก็จะตัดลำตัวแล้วก็ย่อลงไปแบบนั้น สะอาดมาขัดเราก็พยายามจะเอา
เพราะว่าการซ้อมไปก็คู่ลงๆก็ไม่มีสไตล์เหมือนกันนี่เนี่ยเตส
หาจังหวะแบบคนทีจะย่อลงไปพุ่งเข้ามาแบบนี้ครับ

เป็นพิเศษ นะครับ ถ้าหากว่า เนียเตสกล้าที่จะ แลกนะครับ ขอให้บู แบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเด็กที่ ดีครับ อีกยก
ทันแรกในเรามีโอกาสมากกว่านี้แน่ แต่เขาก็รู้นะครับ
เขารู้เราครับไม่ปะทะไม่แลกด้วย อืม ถ้าแลกกันด้วยเนี่ยไม่แน่นะครับ
นี่ครับเขาก็ ยกการ์ดสูงแบบนี้นะครับ แล้วก็ คอยชก แบบประคอง ตัว ครับหนึ่งสอง เสียบซ้าย
และพอเข้าเชือกนะครับใช้ การย่อ แล้วพยายามจะ พุ่งเข้าหา พอ เมื่ออยู่กับที่เป็นเป้านิ่ง
แม่เอกตะวันก็ดูเหมือนว่าจะรู้ทันครับ จังหวะที่คู่ต่อสู้พุ่งเข้าหา
แกก็ถอยลงมา แล้วลุกขึ้นไปใหม่ อ่าครับหนึ่งสอง ซ้ายลำตัว ตัดลำตัวคืนมาครับเนียเตส
เนเตสใช้ไหล่บ้างครับใช้ศีรษะใช้ทุกรูปแบบนี่ครับ
เรียนได้อะไรมาเยอะกับไฟต์นี้นะครับ มีโอกาสครับมีโอกาสยังได้ชิงอีก นี้แม่ ของ

ตอนนี้เนเตสก็ ตั้งรับ
คอยสวนคอยพุ่งกระใส่บ้าง

ชมกันต่อครับ ของทาบันอื่นนะครับ ดับเบิลยู บี โอ นี่ก็เป็นของซูชิมิง ก็ของ นี่ครับ

ซึ่งดรจิมมี่ก็บอกนะครับว่า

มีข่าวดีสำหรับเอกตะวันอีกแล้ว

นะครับได้ชิงแชมป์โลกอีกครั้งแน่นอนในปีนี้ ครับ

ของทีม งานเกียรติกิรินโปรโม ชั่นนะครับ เข้าไป ห้าหกเจ็ดหนึ่งโอ้โห

นี่เราไม่รีรอนะครับ ไม่ รีรอ ที่จะส่ง นักมวยไปชิงแชมป์โลกในทันทีครับ เกือบจะหนึ่งนาทีเรายัง ไม่ได้ ต่อยเขาสักทีเลยไม่ถึง

กรรมการให้คะแนน สาม ท่านนะครับ ก็มีสมศักดิ์สุริอนันต์นะครับของไทยเราครับ
กินโรเบโก จากฟิลิปปินส์ แล้วก็นากามูระคาซุฮิโกะนะครับจากญี่ปุ่น
ซึ่งถือว่าเป็นชาติเป็นกลางนะครับ ไอ บี เอฟ หรือว่าสหพันธ์มวยนานาชาติก็จะให้กรรมการใช้กรรมการของนักมวยจากชาตินั้นๆนะครับ บอกเลยก็บอกว่าอย่า ครับ
สองคนด้วยกันครับแล้ว ก็ ส่วน หนึ่งก็คือ ว่าเรื่องของ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆด้วยนะครับโอ้โหดู นี้แทบจะ วิ่งวิ่งลงไปเลย
ก็ เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ยุค ฟาลั่น ศักกิรินผู้ผู้พ่อแล้วนะครับ แรก ที่แล้ว และต่อ เนื่องไปจนถึงยก ครับ ครับ
แล้วก็จะอืม ก็จะมีกรรมการสอง ชาติ ทางนักมวยที่ชก กัน แล้วก็ เป็นกลางหนึ่งชาติได้ต่อยสเปคแบบเมื่อสักครู่นี่ เข้าทางเราเลย นะ ถ้ามาแรก
เหมือนในครั้งนี้นะครับก็ใช้กรรมการของไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์
การแข่งขันแล้วครับ หลายๆ จังหวะนี่โอกาสก็เราก็ยังมีอยู่นะครับ อืมสลับตัวแล้ว
ครับยกที่เก้า ของเอก ตะวัน ครับ ไล่อัด เอาแหมเนเตสนี่ โต้ พยายามจะ โต้ครับแหมพยายามจะ เดินบท
ไม่ออกครับต้องปักหลักสู้เลยครับนี่ครับ
แล้วก็พุ่งเข้าใส่นี่เป็นเทคนิค ของเขาครับครับ
พอต่อยขวาครับศีรษะมาตามมาทันทีเลย
ปักหลักแรกปักหลักซดกันนี่ก็สนุกครับ และตะวันรู้ตัวเลยครับว่า
ก็ทำได้ดี อยู่ครับเดินทางมาถึงตรงนี้ครับ
ต้องวิ่งเข้าหาแล้วครับตอนนี้ครับเจอหมัดซ้า

หมัดขวาเข้าไม่โดนครับ

มีพยายามสลับการ์ด ด้วยนะครับเอกตะวันว่าลำตัวครับโดนเหมือน กันนะครับ

แต่เขาได้ตีกันเชียงหนีอย่างเดียวครับ นี่ โอ้โห

นี่เราให้เห็น ภาพกัน หลายๆมุมจังหวะบวก สูง

เขาออกข้างนิดเดียวครับหลังแตะเชือก

แล้วก็มอได้จังหวะกันหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ
แต่ว่าพลังหมัดของเนเตสก็ยังเอาเอกตะวันไม่อยู่
ถ้าเป็นเวทเท่าๆกันนี่ ก็ไม่แน่ แต่ว่า ขึ้นมาจากร้อยห้าร้อยแปดพลังหมัดทำอะไรเอกตะวันไม่ได้ครับ เป็นเปลี่ยนที่เดินเร็วขึ้นมาครับ เอกตะวัน ครับ
คู่ต่อสู้รายอื่น ตอนที่เขาขึ้นมาขยับขึ้นมาชกไฟเวทครั้งแรกเจอเอ็ดการ์โซซ่าก็ ไม่สามารถทำอะไรเอ็ดการ์โซซ่าได้
ย้อนเวลากลับไปนะครับ ขี่ Time Machine นะครับไปเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับที่ผ่านมานะครับ
เกือบเกือบสองเดือนสำหรับการชกชิงแชมป์โลกที่ว่างฟลายเวทสหพันธ์มวยนานาชาติของเอกตะวัน
กับดานิลเนเตสเจ้าหมัดงูเหลือม นักมวย ฟิลิปปินส์เจ้าถิ่นนะครับโอ้โห ตาซ้ายแทบปิดแล้ว
ถือว่า เดวันก็ทำได้ดีนะครับ
ทำได้ดี แบบนี้ก็ น่าจะมีโอกาสอีกสักครั้งหนึ่ง สิบแล้วนะครับคึกคักเหมือน
ต้องดูกันต่อไปครับ แต่เชื่อว่าไม่หยุดแค่นี้แน่นอนสำหรับเอกตะวัน
อาจจะมีข่าวดีให้แฟนๆมวยโลก พี่น้องชาวไทยได้ติดตามได้ทราบกันนะครับ
กับโอกาสในการจะขึ้นชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งของเอกตะวัน
อุ้ยนี่โดนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับโอ้โดนจังครับ

มีท่า เสียงเชียร์นี่ขึ้นมาทันทีครับ เสียงเชียร์ชาวฟิลิปปินส์
ถ้าเราซ้อมไม่ดีแล้วก็ ไม่ใช่มวยไฟเวทธรรมชาตินี่มีโอกาสหล่นไปแล้วนะครับออกมาได้ หลากหลายมากครับคุณเจี๊ยบ
เจอมวยอย่างนี้ทำให้คิดถึง เขาทราย ไม่ทันจริงๆครับ จังหวะ

การตัดเวทีการบุกตะลุยแล้วก็ อัดลำตัวนี่

ดูว่าจะทานไหวหรือเปล่าครับตอนนี้เนเตส
คือถ้ามีโอกาสเจอกันอีกรอบหนึ่งผมว่าอีกวัน
เน้นเน้นซ้อมตัดลำตัวไว้นะครับ

ปักปักปักผม ว่าเนเต สก็ คือ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องดูเชิงมากครับแต่ว่าต้องระวังอย่าหลวม
ถ้าเข้าหลวมหรืออาจจะโดนสวนได้ครับ
คือต้องอัดหนักๆแรงๆนะครับตัดเวที
ก็คงจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไข นะครับ เป็นวิธีเขาเลยนะครับไม่ม้วน หนีก็เอา
ฟอร์มการชกของเอกตะวัน
แต่คู่นี้ถ้าไปชกกันเวทีเป็น กลาง บ้างชาติเป็นกลางนะครับเอฟสิบสาม ดังมี
อย่างที่ อเมริกาเงี้ ยโอ้โห ผมว่าเรา มีโอกาสสูง ที่ เราก็รู้เขานะครับว่าเขาจะต้องชกทรงไหนแต่ว่าเรา ไม
เพราะว่า หนึ่งเสียงเชียร์อะไรต่างๆนี่ คือการแก้เกมบนเวทีของนักมวย

สี่ไฟต์ ให้เอกวันได้โอกาสไปก็น่าจะสนุก

ยังมีอีกหลายขั้นที่จะต้องเดินหน้า สู่โอกาสอีกครั้งหนึ่งของเอกตะวัน ดูครับพลิ้ว

ว่าเป็นการ ครับ ก็พยายามจะ เพิ่ม speed เพิ่มความเร็วให้ เร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
แต่สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือว่าเอกตะวันในแรงไม่ตกเลยนะ
แรงไม่ ตกเลยนะครับมาถึงยกที่สิบเกือบค่อนทางแล้วครับบี้เร็วครับ
เพียงแต่ว่า เราต่อยเขาไม่ค่อยโดนเท่านั้นเอง แล้ว ก็ช้ากว่ามวย
มวยที่ เดินต่อยได้ สิบ สองยกนี่ ถือว่า ฟิต เต็มถัง จริงนะครับ ก็พยายาม จะออกหมัด ทุกทิศทางแล้วก็เปลี่ยน การ์ดด้วย ศอกกลับไม่ให้เส
ไม่มีแผ่วให้เห็นฮะ
โดนเหมือนกันนะครับแต่ว่าโทด้านี้พยายามจะใช้หมัดขวาจิ้มครับสองหมัดนะครับ
แหมโดนฮุกซ้ายขวาเอก เอกตะวัน ดูครับโอ้โดนหนึ่งสอ ชกไป โอ้ย
คราวนี้เร่งเครื่องเลยนะฮะเนเตส สินเชียร์มาเลย อืมเอาละครับ
ชมกันต่อภาพช้ายกสิบนะครับ
การเดินหน้าลุกไล่ของ ตะวันแล้วมีบางจังหวะก็โดนหมัดของเนเตสเข้าไปครับ งานศพแฟน
หยุดไปเหมือนกันครับเอกตะวันโอ้โห เวลาเนเตเวลาเขาฉายในการอันตรายนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่ สังเวียนวอเตอร์ ฟรอนต์นะครับ ประเทศ ฟิลิปปินส์ชาวฟิลิปปินส์นั้นมีทุกเพศทุกวัยนะครับใครชอบดูมวยมาดู ศึกเด็กก็มาครับ
เข้ามาติดตามชมนัดนี้กันเต็มความจุของสนามเลยนะครับ ก็ถือว่ากระแสเมโลของฟิลิปปินส์นั้น
ทุกวันนี้ยังไม่ตกนะ ฮะล่าสุดนี่ก็ได้แชมป์โลกใหม่คนนะฮะ ทั้งหมดกี่คนครับ สิบเอ็ดครับ
เรามี สาม ญี่ปุ่น นี่สิบ เขาก็ มีเลือด กำเดาไหลออกมาเหมือนกันกับโดนหมัดดูครับ ฮะ โอ้โห
รู้สึกแปะอ่าประมาณรู้สึกจะสิบ ครับ จะเป็นสิบ สิบแล้วครับ
เสียไปแต่ก็ได้เพิ่มญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีการจัดมวยโลกอยู่เป็นประจำ

ทุกสัปดาห์ และ แถมจัด ชิงทีละสองสามรุ่นเขาโดน สะสม ทีเดียวเขาก็ไปอัน นี้ได้คร
แล้วก็ จัดมวยโลกนี่เสียตังค์ด้วยนะ

ราะว่า จัดกันตลอดและ แชมป์โลกเยอะมาก นะ ก็พยายามจะไล่ อย่างเต็ม ที่ครับ
เรียกว่าจะจัดกันใน วันเทศกาลสำคัญปลายปีวัน หนึ่งร้อยเม็ดเข้าใส่ครับ รั
วันสิ้นปียังจัดนะคิดดูครับ ครับ

ต้องใช้ศีรษะใช้เหลี่ยมนะครับ

เอกตะวันก็ ต้นๆนี่ ยังจับทางไม่ถูกนะ
ก็คือพอคู่ต่อสู้พุ่งเข้ามานี่ก็จะมักจะศีรษะชนกัน
ช่วงหลังๆเอกตะวันก็ดึงจังหวะนิดนึง ครับให้ พุ่งเข้าหาแล้ว เราก็คอยดักจังหวะเอานั่น ทำให้เหลืออยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ดูจังหวะสายตาความเก๋าก็เป็นรองนะครับ
ก็ ถือว่า ไฟนี้ได้ได้ฝึกฝนหลายๆอย่างนะครับเอกตะวันนะครับ
โดยเฉพาะการเจอสไตล์การชกแบบเนนิเนเตส
รวมทั้งการ เปลี่ยนการซ้ายขวา พละกำลังแล้วก็ ตื้อครับ อาจจะประเมินผิดก็ได้ครับ
เจอมวยเก่า ครับ มีโอกาสอีกแน่นอนฮะ รวม อายุก็ อายุก็ยังไม่เยอะเอกตะวันนะยี่สี่ยี่ห้า
ถึงฟารันจูเนียร์ด้วย มิลานมาเรนโดเป็นแชมป์โลกแล้วนะครับเขาเหนื่อยกายที่เจอลูก ตื้อครับแต่ เราเหนื่อยใจ ครับแหม
คู่ปรับฟ้าลั่น นี่ครับจิ้มน้ำโอ้โหนี่หนึ่งสอง
เป็นนี่ยกที่ดีอีกครั้งหนึ่งครับของเอก ตะวัน เนี่ยชนเอาไว้ครับ
บุกมากขึ้นครับใช้ความหลากหลายให้มากขึ้นกว่าเดิม
และจังหวะที่พอเนเทสหนีไม่ออกเขาก็ปักหลักสู้ด้วยครับ
ถ้าสู้แบบนี้ก็เสียดายครับ
แต่ยังว่าครับเขาก็ต้องรู้ทันแล้วครับรู้ทาง แพ้ไป
ถ้าบูถ้าสู้แบบนี้นี่ ก็เข้าทางของเรา มาถึง
จุดเด่นของเอกตะวันนี่คือเปลี่ยนการ์ดได้นะครับซ้ายขวา
ในช่วง ปลายยกที่ สิบเอ็ดนี่ครับแลกแล้วเปลี่ยน การ์ดด้วยครับ เอกตะวันยกเลยครับ คือต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันแล้วครับแต่เขาไม่แลก ด้วยครับ
เปลี่ยนการพยายามจะสายออกบ้างขวาบ้างแม่แต่ว่า
แล้วนี่ครับพุ่งเข้าใส่แบบนี้เลยครับเดนิเนเตส
พุ่งไกลมากเลยนะครับ ร่วมๆสองเมตร หัวใจครับ
หมดยกที่สิบเอ็ดครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใน
ชมภาพช้ายกสิบเอ็ดนะครับ
ฝ่ายตอนนี้เนี่ยเต้กับไอตะวันเนี่ยโอ้โหดูครับไอตะวัน

มิเนเตสก็ยังมีจังหวะของเขานะครับ

อีกสามนาทีครับอีกสามนาที
ในยกสุดท้ายการชิงแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท
ที่ว่างนะครับของ ไอ บี เอฟ ครับสหพันธ์มวยนานาชาติก็ยังเป็น การชกในทรงเดิมรูปแบบเดิ
เมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
กับ ดอนนี่ เนเตส เจ้าหมัดงูเหลือม ไม่ปะทะลีลา ครับ มั่น

ที่สังเวียนวอเตอร์ฟรอนต์นะครับ ประเทศฟิลิปปินส์ กรรมการ
เราได้ชมเทปบันทึกการแข่งขันมาตั้งแต่ยกที่หกแล้วครับมาจนถึงยกนี้
ก็จะเห็นว่า เอก ตะวันพยายาม อยากเต็มที่แล้วนะครับที่จะรุกไล่ แล้วก็มีสม ศักดิ์ศิรินันท์ของไทย แล้วก็
แต่ว่า ไล่ไม่จนกระดานนะครับเป็นหมากรุกก็บอกว่าไล่ไม่จนกระดานครับ
เพราะว่า หนึ่งเพชรนั้นแกคล่องเหลือเกิน ก็มีของไทยเรานี่แหละว่าจะให้ คะแนนแบบไหนอย่างไร ตามเนื้อผ้าแน่นอนครับ เอา ยกสุดท้ายแล้วนะครับ สอง นาที สิบหก รับ เร็วครับ ฉาก เร็วหนี เร็ว ออกหมัดเร็วด้วยครับ
พยายามเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าพอระยะประชิดก็ทำอะไรไม่ถนัด

ก็ ดิ วเตส ยกสุดท้ายก็ยังเซฟหมัดซ้าย โดนนะครับโดนนะครับเดเตสโดน
อยู่นะครับ ดูครับเอกตะวัน ไม่ต้องชมหัวใจนะครับ เดินหน้าตลอดจริงๆ แม้ว่าจะเป็นยกสุดท้ายแล้วก็ตาม
ก็ถือว่าทำให้ชาวไทยได้ลุ้นกันเลยนะครับ แล้วก็ชาวฟิลิปปินส์ที่เข้าไปชมอยู่ดี ก็ ของกระช่ำเหมือนกันนะครับ ทำ หน้าที่ของตัว
ตื่นเต้นกับเกมการชกไปด้วย ไม่ได้ว่าเราไปตั้งรับอย่างเดียวหรือว่าไปแพ้นะครับ
แพ้แบบไม่มีลุ้น ถือว่าได้ลุ้นได้เชียร์ โอ้โห ดูฮะ ย่อตัว ต่ำจริงๆครับ อ้าวเกาะขาเลยครับโอ้ โห ย่อตัวต่ำไม่รู้ทำอะไรครับ
ดานิเนเตสเข้าไปเกาะขาเลยครับ โอ้ตัวเตี้ยอยู่แล้วแล้วยอดต่ำลงอีก
บางทีนี่แทบจะนั่งยองๆเลยเอาหนึ่งสองสามครับ มา เลยครับเอก ตะวันนี่ก็พยายามจะ เมื่อสิบปี ก่อนหน้านี้ ทางด้า
กับเวลาที่เหลือนี่พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับทุกวินาทีนี่มีความหมายครับเอกตะวัน
ภาพที่เราเห็นนี่นะครับเป็นภาพของเอกตะวันที่เดินหน้าลุกไล่ตลอด
ไม่ใช่ว่าไปตั้งรับเขารอเวลาเขาน็อกเราอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
ความไปนี่ไปด้วยเจตนาที่เอาเอาชนะครับ เดินหน้าตลอด สิบสอง ยกครับ ยกเจ็ดแสงเพชรสอสกุล ช้างเลนไป
ถือว่าเป็นบทเรียนขั้นแรก มวย ตะวันจุดเริ่มต้นนั้นนะครับ อดีตแชมป์โลก คนหนึ่งของเมืองไทยเรานะครับ ในช่วงนั้น
สำหรับไฟต์นี้ในการชิงแชมป์โลกของปีตะวันครับ
เต็มที่จริงๆนะครับ มวยถูกคู่มากนะ

วันนั้นถึงวันนี้เนเตสเป็นไงครับเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปเยอะ
ไฟพรสวรรค์นี่แลกกันตลอดนะฮะ อ่า

Wan ne tet. อายุเยอะขึ้นเลยครับต้องต่อย

ใกล้หมดแล้วนะครับยกสุดท้าย

จนถึงวินาทีสุดท้ายครับ

มั่นใจ ยังไงก็

ก็มีการประกาศคะแนนออกมานะครับ
โฆษกครับ
กาศคะแนนนะครับ ก็เป็นอันว่าโมนี่เนียเซสนะครับเอาช
บทสรุปนะครับกรรมการสมศักดิ์สิริอนันต์นะครับ
ร้อยสิบเจ็ด แล้วก็คัตซูฮิโกะนากามูระ พระเอกตะวันร้อยสิบเอ็ด เดินนี่
ร้อยสิบเจ็ด นะครับเราก็เป็นฝ่ายแพ้คะแนนเป็นเอกฉันท์
แพ้ไปทั้ง สาม เสียงเลยนะครับ ในการขึ้นชิงแชมป์โลกครั้งแรกของ
เอกตะวัน บี ที ยู เรือไวกิ้งแต่ว่าประสบการณ์ได้มาอย่างมากมายเหลือเกินนะครับ
ป้องกันแชมป์มาไว้ได้ และอาจจะมีโอกาสในอนาคตได้ rematch ล้างตากับทางเอกตะวันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับศึกกำปั้นโลก
วันนี้โดยทีมงานเกียรติกิริโปรโมชั่นนะครับ คุณสุรพัฒน์จารุมณีนะครับ
คุณสันชัยผลชีวิน ผมพิเชษฐ์เรือนอินนะครับ แล้วก็ทีมงานผู้ดำเนินการถ่ายทอดสดครับ
ดรเอกรัฐชัยชดช่วง ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ